ไปดูเรื่องราวของคุณครูที่ทำโทษเด็ก

ถูกคุณครูพระใช้ไม้พองหวดที่ก้นจนก้นแตกนะครับ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นครั้งที่๒
ครั้งแรกคุณครูพระทำโทษเด็ก
วิ่งกลางแดดจนเป็นลมและเสียชีวิต

ถูกต้องครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
คุณแม่ทนไม่ไหวออกมาร้องให้ตำรวจนั้นช่วยกันหน่อยนะครับ
เมื่อวานนะฮะมีคุณแม่คนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปี

กกางเกงลงมาก้นแตกคุณผู้ชม
คือแม่อาชีพรับจ้างพาลูกชายวัยสิบสองปี
ชั้นปหกโรงเรียนแถวทุ่งครุ
ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอทุ่งครุ
เพราะว่าถูกคุณครูพระทำโทษ
ใช้ไม้พรองหวดเข้าที่ก้นจนก้นแตกบาดเจ็บ
แล้วตอนนี้น้องเนี่ยหวาดกลัวไม่กล้าไปเรียนเลยนะครับ

คุณแม่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบแปดพฤศจิกายนช่วงเย็น
ลูกชายทำไมซึมแล้วบ่นว่าเจ็บก้นไม่อยากไปเรียนครับ

สาเหตุเนี่ยลูกชายกับเพื่อนเนี่ยเขามีการทะเลาะกัน
เรื่องของการแย่งฟุตบอลกับรุ่นน้องชั้นป๓
จากนั้นก็มีการนำเรื่องไปฟ้องคุณครูพระ
คุณครูเรียกกลุ่มของลูกชายไปกล่าวตักเตือน
และลงโทษด้วยการตีก้นคนละหนึ่งที
หลังจากถูกตีลูกชายกับกลุ่มเพื่อนก็รีบไปที่ห้องเรียนนะ
แต่ก็ได้ไปเข้าห้องช้าหลายนาที
คุณครูคนนี้นั่งรออยู่หน้าห้อง
ก็ทำการตีอีกคนละสองครั้งอย่างแรงใช้ไม้พรองตี
รับว่าลูกชายอาจจะมีคนเป็นคนที่ดื้อรั้นกันบ้าง
นิสัยดื้อตามเด็กผู้ชายแต่ว่าเป็นเรื่องปกติของเด็กอายุสิบสองขวบนะฮะ
พร้อมยืนยันลูกชายไม่ได้มีนิสัยอันทภาณ

จนเป็นเหตุทำให้ต้องลงโทษหนักขนาดนี้ครับ
เข้าห้องช้าด้วยครูก็ผสมผสานกันไปเลย
เขายอมรับว่าทางครูตีเกินกว่าเหตุจริง
ตีจนคือถ้าเป็นพ่อแม่พ่อแม่ผู้ปกครองคนไหน
ก็ไม่มีใครยอมที่ลูกตัวเองเป็นอย่างนี้
เรามาทำลูกกับของคนอื่นอะ

คุณครูพระที่ถูกกล่าวหาจากการลงพื้นที่ไป
พบว่ายังคงสอนปกตินะฮะแต่ว่าคุณครูนั้นไม่ให้สัมภาษณ์

บอกว่าเด็กกลุ่มที่ถูกคุณครูตีมีแปดคนอยู่ชั้นปหก
เข้าไปทำร้ายแล้วก็แย่งบอลเด็กปสามที่สนามฟุตบอล
ก็เลยเรียกไปลงโทษแต่ทั้งหมดนั้นวิ่งหนีขึ้นอาคารเรียนไป
ทำท่าทางล้อเลียนคุณครูอีกอะไรแบบนี้
จากนั้นเด็กกลุ่มนี้ก็เลยลงมาทำร้ายแล้วแย่งบอลรุ่นน้องอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยทำโทษด้วยการตีไปคนละหนึ่งครั้ง
พร้อมทั้งบอกให้กลับไปขึ้นห้องเรียน
แต่เด็กกลุ่มนี้ไม่ยอมขึ้นห้องเรียนพร้อมอ้างว่ารอเพื่อนเข้าห้องน้ำอยู่
แล้วก็มีข้อมูลอีกว่าเด็กกลุ่มนี้นิสัยชอบทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ถ่ายเงินนักเรียนรุ่นน้องเพื่อไปเล่นเกมเป็นประจำ

ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ได้ถูกพอเรียกไปตักเตือนแล้วก็ตำหนิแล้ว
เรื่องของการทำโทษเด็กเกินกว่าเหตุ
รับว่าสอนที่นี่มามากกว่าสิบปีแล้ว
หลังจากนี้ก็จะมีการตั้งกรรมการสอบต่อไป
ทั้งนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
โรงเรียนแห่งนี้เคยตกเป็นข่าวมาแล้วถ้าคุณผู้ชมจำได้
หลังจากมีคุณครูพระสั่งนักเรียนวิ่งรอบสนามท่ามกลางแดดที่ร้อนจัด
ส่งผลให้เด็กหญิงพัทรพรหรือว่าน้องเนิร์ด
อายุสิบเอ็ดปีนักเรียนชั้นปห้าเป็นลมและเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเท็จจริงอย่างไรก็ลงโทษไปตามกระบวนการ